ความเชื่อเกี่ยวกับพึ่งถ้าพึ่งมาทำรังที่บ้านหลายคนก็จะเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ไปไล่เขายิ่งถ้าเขาทำรังใหญ่แค่ไหน อย่าไปไล่อย่าไปไล่
คุณเจอกับพึ่งบ่อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาดูหน่อยว่า
พึ่งที่เนี่ยเนี่ยมันทำรังที่ไหนมันอาจจะแปลกตากว่าที่เราเคยเห็นก็ได้ค่ะ
โอ้โหคุณดูภาพไลฟ์สดของคุณสุกัลยา ได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะ

ดังหึงหึงหึงบินนึกว่าแว้นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เยอะมากเลยนะคะบินกันชวัดเฉวียนแทบจะหาทางเดินไม่ได้
ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณสุกรยาสุธานันเธอ
เฟซบุ๊กไลฟ์สดนะคะให้เห็นเหตุการณ์เลยว่าตอนนี้
เข้ามาทำรังที่บ้านของเธอซึ่งเปิดเป็นร้านขายอาหาร
แต่เธอบอกนะว่าพึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเธอและคนในบ้านแม้แต่น้อย
อ๋อเหรอแต่คลิปนี้สิคะคุณผู้ชมทำให้ชาวเน็ตเนี่ย
มาคอมเมนต์กันมากมายรวมถึงทีมข่าวตลอดของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม
คุณพี่สุกัลยาทันทีโดยมากันที่ร้านชื่อว่าร้านทองตะวัน
ลาบปลาตะเพียนปลาเผาส้มตำโคราชนี่แหละอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับพี่เขาบอกนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรก
เพิ่งเคยมาทำรังแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
อืมแต่จุดที่แปลกคือจุดทำรังของผึ้งค่ะปกติมันจะชอบทำรังที่สูงใช่ไหม
แต่คราวนี้มันทำรังตรงลำโพงอะค่ะแล้วก็อยู่ตรงกับพื้นเลยเนี่ยเห็นไหม
สงสัยจะชอบชอบฟังฟังเพลงมั้ง ชอบฟังแบบเสียงดังชัดอย่างนี้เหรอคะ

ใช่คือเขาจะได้แบบว่าทำรังออกมาได้ดี
ทำรังอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพึ่งเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อาจจะเป็นความเห็นของคุณกับพึ่งเป็นส่วนตัวนะ
แต่ว่าคุณสุกรยาเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่นะ
การที่เพิ่งมาทำรังที่บ้านของเขาก็เชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
แต่มันแปลกตรงที่ว่าปกติเนี่ยนะ
จะชอบทำรังที่สูงตามขื่อตามสาวบ้าน

เพิ่งไปนั่งรถคันนี้เหรอเออ

เอางี้ละกันดิฉันไม่ทราบว่าต้องการจะบอกอะไร
แต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกสำหรับคุณพี่เขา
เขาก็เชื่อว่าแหละว่าจะโชคดีแหละนะ
โชคดีวิธีการไหนก็รอลุ้นกันแล้วกัน

คือมันจะแบบคาดเคลื่อน
บอกอย่างหนึ่งจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้เหรอคะ?